ช่วงนี้ข่าวแบบที่ผมกำลังจะอ่านเนี่ยมีเยอะเหลือเกินนะครับทำถนนนะฮะ
ทำถนนท่านต้องมีป้ายเตือนในระยะที่เขาสามารถจะเตรียมตัว
ที่จะถึงที่ก่อสร้างนะฮะไม่งั้นมันจะเกิดเหตุแบบนี้ครับ
อ้าววังหัน งุ่มอยู่บัดนี้ หงาย
ขึ้นมาปีนขึ้นมาเอาล้อตั้งดินได้แล้ว
เบิ่งก่อนว่ารถแก่เขาสิรถลากเขาสิลากขึ้นได้บ่
ขึ้นมาเออนั่นเอา เออนั่น เอาขึ้นมาขึ้นมาดันขึ้นมาเออนั่นเอาใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาเอาเบิ่ง

พุ่งตกลงไปในนาข้างทางคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สาม ทุ่มของ สาม สิงหาคมที่ผ่านมาบนถนนสาย
ในอำเภอห้วยทัพทันจังหวัดศรีสะเกดครับ
ผู้หญิงเจ้าของรถคันประสบเหตุนะครับเล่านาทีเฉียดตายจากอุบัติเหตุบอกว่า
บอกคำเดียวว่าคุณพระช่วยจากที่เกิดเหตุรถคว่ำแฟนไม่ได้หลับใน
เกิดจากทำทางใหม่ไม่มีป้ายแจ้งเตือนรถเลยพลิกคว่ำสภาพตามที่เห็น
เพราะดีที่แฟนมีสติจึงรีบมุดออกจากรถ
ทีมข่าวติดต่อไปที่คุณวัฒนีคนที่โพสต์นะครับ
เพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะสาเหตุที่บอกมาว่า
จากการทำถนนแล้วไม่ติดสัญญาณเตือนเนี่ยนะ
คุณวัฒนีเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุครับครอบครัวของเธอเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้างอะ
สามีตัวเธอโอ้โหลูกเล็กด้วยนะ
ลูกสาวสามขวบลูกชายสี่ขวบสี่คนด้วยกันนะครับ
มาจากราศีสลัยจะกลับบ้านที่สุรินทร์
พอมาถึงที่เกิดเหตุถึงห้วยทัพทันนะจังหวัดศรีสะเกด
ปรากฏว่ามันมีการซ่อมถนนไม่มีป้ายเตือนฮะรู้ตัวอีกทีโน่น
หักหลบแล้ว รถหมุนเนี่ยนะครับแล้วพลิกคว่ำด้วยนะ
ตลบเคราะห์ดีนะครับเคราะห์ดีจริง
คนไม่ถึงแก่ชีวิตนะฮะได้รับบาดเจ็บกันเล็กน้อยเท่านั้น
ส่วนรถยนต์ก็เลอะไปด้วยโครนแล้วก็พังยับเยินฮะ
คือการรอดจากอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับครอบครัวเชื่อว่าเป็นบารมีของ
หลวงพ่อทุดงงิ้วดำหลวงปู่สมิงสิงจานุสงฆ์นะฮะ
ที่ครอบครัวเคารพนับถือช่วยคุ้มภัยครอบครัวเอาไว้
ซึ่งเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนนะ

ป้ายแจ้งเตือนติดล่วงหน้าไกลหน่อยด้วยนะครับ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ
มันจะได้หนึ่งนะฮะไม่รุนแรง

คุณติดเนี่ยมันไม่เกิดแน่นอนฮะ